ตามสถานการณ์ฟ้าฝนกันบ้างก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้เนี่ย
โอ้โหหลายพื้นที่นี่มีฝนตกหนักกรมอุตุก็ออกมาเตือน
แล้วว่าให้ระวังน้ำป่าแล้วก็ในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน

บอกว่าน้ำป่ามันไหลลงมาจากเขาบรรทัศน์
ต้องไปดูภาพค่ะน่ากลัวเหมือนกันค่ะ

คือสถานการณ์ฝนตกหนักน้ำไหลหลากลงมาจากเขาบรรทัศน์สภาพแบบนั้นเลย
น้ำค่อนข้างเชี่ยวค่อนข้างแรงเลยทีเดียว

แล้วก็ไปท่วมบ้านเรือนประชาชนด้านล่างของอุทยานนั่นแหละ
ตั้งแต่เย็นเมื่อวานเลยถึงช่วงหัวค่ำนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ปริมาณน้ำฝนเนี่ยมากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรด้วย
ถนนสายช้างทูลหนองบอนอำเภอบ่อไร่ที่สะพานคอแล
ก็น้ำท่วมสูงถึงระดับถนนเลย

แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าน้ำป่าจะลดความรุนแรงแล้ว
แต่ต้องเฝ้าระวังเพราะกลัวว่าฝนจะตกลงมาซ้ำด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีค่ะเมื่อวานนี้ช่วงสาย
ที่บ่อวินศรีราชาก็ฝนตกหนัก
คุณผู้ชมดูภาพผู้ชายคนนี้นี่ค่ะ
คือความที่น้ำมันท่วมแล้วมันท่วมมิดไอ้ตรงท่อระบายน้ำตรงนั้น
กลายเป็นเขาก็ไม่รู้ว่ามันมีท่อระบายน้ำที่มันไม่มีฝาปิด
มอเตอร์ไซค์ก็เลยเนี่ยตกลงไปหัวทิ่มแบบนั้นเลย

เจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเวลาฝนตกน้ำท่วมตรงนี้เป็นประจำ
แล้วรถชอบมาตกท่อตรงนี้นี่แหละค่ะ

ไปต่อกันที่จังหวัดพังงานะคะ

สั่งเตรียมความพร้อมแล้วในเรื่องของน้ำป่าไหลหลากค่ะ

เจ้าหน้าที่ต้องเตรียมความพร้อมทั้งคนและอุปกรณ์ค่ะ
เพื่อไว้คอยช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกหนักในตอนนี้ด้วย
โดยเฉพาะพื้นที่รุ่มต่ำ
ชุมชนเมืองแล้วก็ตรงบริเวณติดแม่น้ำลำคลองลาดเชิงเขานี่

ตรวจสอบฝั่งอีสานบ้างคุณผู้ชมฮะที่ร้อยเอ็ดปรากฏว่า
โอ้โหฝนตกลมแรงต้นไสอายุกว่าร้อยปีคุณ
ความสูงเท่ากับตึกเป็นสิบชั้นนะนะ
หักโค้นล้มทับร้านซ่อมรถยนต์
ชีวิตวิ่งหนีตายออกมาคุณ
ที่เกิดเหตุนะครับก็ตรงบ้านเรือนประชาชน
ที่บ้านเลขที่ สามสิบทับหนึ่งนะครับที่หมู่แปด
บ้านธวัดดินแดงตำบลทงธานีอำเภอธวัดบุรี

ปรากฏว่ากู้ภัยได้รับแจ้งมาต้นไสขนาดใหญ่ต้นนี้

ส่วนที่นี่ไปกราบไหว้อะไรเดี๋ยวมาบอกกันนะครับ
แล้วก็บ้านหลังนั้นหรือว่าอู่ซ่อมรถนั้นนะคุณ
คือมีเจ้าของบ้านเป็นชายอายุห้าสิบเก้าปี
แล้วก็ภรรยาพร้อมกับหลานอีกสองคน

สามารถที่จะวิ่งหนีตายออกมาจากบ้าน

แต่ว่าในอู่มีรถยนต์เก๋งสองคันซุกเกอร์เตอร์ไฟฟ้า
ถูกต้นไม้ล้มทับอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยและงานป้องกันบรรเทาสารภัยนะฮะ
ก็ต้องหาอุปกรณ์คุณมาตัดกิ่งไม้
แล้วถึงจะเคลื่อนย้ายต้นไซยักษ์นี้ออกมาได้
คุณผู้ชมฮะแต่ทีนี้ครับอย่างที่บอกไปนะว่า

ชาวบ้านบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคนในชุมชน
คือหลวงปู่ทองมายานวโรเป็นเกจิชื่อดังนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านบอกว่าโชคดีนะ
ที่ต้นไสครั้งนี้ล้มลงมาไม่ทับคนตาย
เพราะหลวงปู่ช่วยปกปักรักษาไว้นะฮะ

เพราะว่ามีคนที่เขาใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งเขาโพสต์คลิปนี้ค่ะ
แคปชั่นเอาไว้ไปดูหน่อยนี่
รถหรือเรือกรุงเทพส่งเข้าประกวดสุขุมวิทเก้าสิบ

คุณคือพอคลื่นน้ำมาเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้า

แล้วพอเวลามีรถมามันก็เกิดคลื่นขนาดใหญ่นะคะ
ทั้งเครื่องซักผ้าทั้งรถเก๋งเนี่ยโอ้โหโดนแรงกระเพื่อมของน้ำนะคะ
แล้วเขายังมีโพสต์คลิปที่สองแคปชั่นแบบนี้
เหนื่อยอีกละอะไรล่ะเหนื่อยอีกแล้ว
ให้ไปดูระดับน้ำท่วมครึ่งล้อรถยนต์
ถุงขยะมาติดอยู่ข้างล้อรถแบบนี้ค่ะ
ปริมาณน้ำเห็นชัดเลยค่ะว่าท่วมเต็มพื้นที่จริง
แล้วมีลงคลิปสามด้วยนะคะคลิปสาม

แคปชั่นคือจบวิศวะแต่ฝนตกต้องวิทน้ำให้สบายใจ
โอ้แต่ละสู้ชีวิตนะคะ
คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่กรมอุตุหน่อยก็แล้วกันนะคะ

มันมีฝนตกต่อเนื่องฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือตอนล่าง
ภาคตะวันออกเชียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้
เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วย
โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน
และพื้นที่รุ่มต้องระวังให้มาก
มาก กรุงเทพไม่รอดนะ